นี่อันนี้เขาเด็ดกว่าเธออย่ามาเล่นกับเขาตอนนี้นะ

รู้จักเล็กใช่ไหมคะน้องเล็ก
พลอยเชอร์มานจัดเต็มเลยใส่ชุดนี้นะ

หลังเจอคอมเมนต์ว่าเหมือนผู้ชาย

ไม่เหมือนค่ะ จะเหมือนยังไงอะ เหมือนไหม
ทำเอานางเนี่ยนะคะเรียกได้ว่าแบบว่า ออกมาตอบโต้เลยทันที
มีคนไปคอมเมนต์ว่าเหมือนผู้ชายในรูปนี้
นางก็บอกว่าพี่เล็ก
พี่เล็กก็คือคนที่อยู่ทางขวามือ

ผู้ชายเหมือนผู้ชายที่กำลังโกรธอยู่
อย่างนี้นะซึ่งสาวพลอยก็เลยคอมเมนต์กลับไปหาน้องคนนี้ทันที

ไม่ใช่ในไอจีเนอะในไอจีน้องเล็ก
คุณเล็กความสวยแซ่บคือแน่นอนค่ะ

ส่วนเรื่องที่น้องมาออกความเห็นถึงตัวของพี่แบบนี้

พี่ว่าน้องหน้าสวยเหมือนพริตตี้รถทัวร์ดีกว่านะคะ

เข้าใจไหม แฮชแท็กพริตตี้รถทัวร์แล้วแฮชแท็ก พริตตี้รถ
จากนั้นคู่กรณีก็เลยตอบกลับมาเลยทันที

อ๋อเหรอตนเองเนี่ยเขาก็บอกว่าตนเองก็ชื่นชม

แต่รูปนี้พี่พลอยดูแมนมากนะ
บางครั้งเราก็ต้องยินยอมรับความเห็นรับคอมเมนต์
ว่าเราอยากได้ยินอะไรไม่อยากได้ยินอะไรบ้าง

หากพูดตรงเกินไปก็ขออภัยที่ทำให้ไม่พอใจ

พร้อมสอนอีกฝ่ายหนึ่งบอกว่า
แต่ว่าคนเราเนี่ยไม่ควรที่จะวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเนี่ยนะคะ อย่างสนุกปากแบบไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกัน
แก้ตัวตอนนี้ก็คงไม่ทันแล้วนะคะ
คำวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบเนี่ย
หรือว่าที่มีอคติเนี่ยควรเก็บเอาไว้ใช้กับคนที่น้องมั่นใจว่าสนิทกันมากพอ

ไม่โกรธอะ แต่อยากจะให้เข้าใจ
ขอโทษนะที่พูดจากวน

เรื่องนี้ว่าขำไปก็แล้วกันเนอะ ผมขอ

ตอนที่คุณพลอยพูดเมื่อกี้ครั้งข้างหน้าอีกทีหนึ่ง

เมื่อกี้เนี่ยที่อันล่าสุดข้อความล่าสุดเนี่ย
แต่ว่าคนเราไม่ควรวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นอย่างสนุกปาก

เขาไม่ได้พูดถึงพริตตี้รถทัวร์นะ

นี่ใครมาเมาส์แล้วพิสุนักบ้าห้าเข็มหนึ่งสามอะไรไม่รู้

ฉันไม่เคยวิภาควิจารณ์น้องพลอยอะไรเขาขนาดนี้
เข้าใจคำนี้ไหมเรารักกัน
หนูก็ชอบพลอยนะหนูว่าแมนแมนโอ้แมนเดี๋ยวสวยกูสวย
นิสัยเขาแบบว่าตรงเดย์
เหมือนแมนคลาส แต่คนอาจจะไม่ชอบ ทำงานด้วย
ไม่เป็นล้านล้านอะไรแต่แรงแต่เขามั่นใจ

เจ็บอะตีฉันทำไมอะไรอย่างนี้เขาเป็นลักษณะอย่างนั้น
แล้วเวลาใช้คำอะไรพวกนี้เนี่ยวิจารณ์แบบนี้ควรจะกับคนที่สนิท
แต่อยากรู้ว่านางนางคิดมันได้ยังไงด้วยคำว่าพริตตี้รถทัวร์เนี่ยมัน เออนี่เด็ดนะ ไม่แต่ว่า จะบอกให้ตาม ตรงนะ มี นี่มี ก็โฮสเตส อยู่บนรถทัวร์ มี ไหมตูนรถทัวร์มีพริตตี้ป่ะ เออมี

ไหนบอกเลิกแล้วไง เชียงใหม่มากรุงเทพใช่ไหมคะ สะกิดทั้งคืนหนูไม่ได้นอนเลยค่ะ ชาร้อนไหมคะ น้ำโค้กไหมคะน้ำโค้กไหมคะ ทำไมอะ อยากคุย พอแล้วจะนอน เธอเธอที่รถทัวร์เขาไม่มีไม่

พริตตี้รถทัวร์ที่ดังที่สุดคือเนี่ยเจ๊เกียว

อันนี้รถสวัสดีค่ะผู้โดยสารทุกท่าน
ปรับอากาศจาก

ด้วยความเคารพด้วยความปลอดภัยผู้โดยสารถึงจัดให้รถที่นี่
มีทั้งหมดสามท่าน ผมนายสมศักดิ์ทำหน้าที่ครับ จะขับรถให้ดีที่สุด
นั่นโอ้เหรอคนขับรถก็มาพูดเหรอ
เดียว สองคนให้กับคนขับรถกำลังขับรถอยู่

กี่ชั่วโมงกรุงเทพเชียงใหม่ แปดชั่วโมงแปดชั่วโมง

ที่ที่กำแพงกำแพงเพชร
แต่ก็ต้องระวังตอนทิ้งโค้งนิดนึงนะ